ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ในเมืองไทยของเราครับ
ต้องระวังเกี่ยวกับภัยทางธรรมชาติที่มาจากฝนตกหนัก
เช่นเดียวกับหลายจุดทั่วทุกมุมโลก

เพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่เลยทีเดียวต้องประสบกับปัญหาไฟป่านะครับ

โยเซมิตีนะครับในรัฐแคลิฟอร์เนีย
ทางการเนี่ยนะครับต้องปิดทางหลวงสายหนึ่งนะครับ
ขณะที่พนักงานดับเพลิงต้องผจญกับไฟที่ลุกไหม้อย่างรุนแรงนะครับ
ตอนนี้ไฟเนี่ยนะครับได้โหมกระหน่ำนะครับ
เผาพื้นที่ป่าไปแล้วกว่า สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่นะครับ
ในขณะที่อังกฤษครับที่นี่เจอฝนตกอย่างหนักเลยทีเดียว

ล่าสุดตอนนี้มีรายงานว่ามีหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
อยู่บริเวณชายฝั่งเขตคอนวอลของอังกฤษ
ต้องเจอกับน้ำท่วมแบบนี้แหละครับ
จนทำให้ประชาชนที่อยู่บริเวณดังกล่าวนั้น

ทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมามากมายนะครับ
ล่าสุดตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตนั้นเกือบแปดสิบคนแล้วนะครับ
ซึ่งฝนตกลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ก็คือเข้าสู่ฤดูฝนของอินเดียเนี่ยแหละครับ

สถานการณ์นั้นจะรุนแรงมากกว่าเดิมนะครับ
มาดูที่สเปนกันบ้างนะครับภาพที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้
นี่คือลูกเห็บนะครับที่ตกลงมาอย่างหนัก
ทีเดียวลูกเห็บเหล่านี้นั้นมีขนาดเท่ากับลูกกอล์ฟ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณทางตอนบนของสเปน

ทำให้ชาวบ้านนั้นต้องรีบหาที่กำบัง
ในขณะที่รถที่จอดอยู่ตามข้างทางก็ได้รับความเสียหายหลายคัน
มีรายงานว่าฝูงแกะฝูงหนึ่งเจอลูกเห็บแบบนี้เข้าไป

นอกจากนี้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวก็ได้รับผลกระทบ
จากลูกเห็บเหล่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ส่วนที่เมืองไทยของเราอย่างที่ได้ทราบกันดี

ที่ไหลลงมาอย่างเชี่ยวกรากเลยทีเดียว

มีน้ำป่าไหลหลักเป็นสีแดงแบบนี้
ดังนั้นใครที่จะไปท่องเที่ยวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
ช่วงนี้อาจจะต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศติดตามการเตือนภัย
จากทางราชการเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ฝนนั้น
ไว้วางใจไม่ได้นะครับมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่อง
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ